เป็นเหตุการณ์ที่คุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยป่วยจิต

ท้าทายคุณป้าเผาบ้านเลยเผาบ้านเลย
สุดท้ายแล้วป้าเผาบ้านตัวเองทิ้งครับ

ชั้นบนเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ด้านบนเป็นไม้
พอด้านบนเป็นไม้เนี่ยไฟมันจะไหม้แรงกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองชายภูมิก็คือจังหวัดชายภูมิ
ดับเพลิงตอนแรกเอามาสองคัน

ไปมาเฮ้ยน้ำหมดถังแล้วว่ะ ไม่อยู่
ไม่อยู่ต้องตามรถดับเพลิงคันที่สามมา
คันที่สามมาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุม

แต่บ้านด้านบนเป็นไงไหม้วอดเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
คือแทบจะวอดทั้งหลังทำไมไม่ใช้คำว่าวอดทั้งหลังอะ
ข้างล่างเป็นครึ่งปูนไงครึ่งปูนมันก็เลยไม่ได้ไหม้เท่ากับด้านบนครับ
สอบถามทราบว่าคนก่อเหตุคือคนในบ้านนี้เองแหละ
ชื่อป้าสมคิดป้าสมคิดอายุห้าสิบเก้าปี
พาป้าไปโรงพักก่อนพาป้าไปโรงพักไปสอบปากคำ
ป้าป้าสมคิดให้การวกไปวนมาบอกครูแดงนะมันเป็นคนสั่ง
ครูแดงเนี่ยนิสัยไม่ดีครูแดงบางครั้งบางทีนะมันชอบยุป้าแก้ผ้าเดินออกไปนอกบ้าน
แต่ป้าไม่ทำแต่คราวนี้ครูแดงมันยุอีกครั้ง
มันยุบป้าเอ้ยป้าแน่จริงเผาบ้านเลยดิ
แต่ป้าเนี่ยบอกว่าอ้าวเฮ้ยยุอย่างนี้ก็ทำดิวะ
เผาบ้านตัวเองไอ้ครูแดงนิสัยไม่ดี
ยุขึ้น ยุป้าเผาบ้านป้าก็เลยเผาบ้านอย่ามาท้าทายฉัน
จากนั้นเดินไปหน้าห้องครัวไปหยิบอุปกรณ์จุดไฟมาแล้วก็เผา
ป้าคนจริง คนจริงเพราะครูแดงมันยุ
จากนั้นมาก็เผาบ้านไหม้เรียบร้อยเลยนะฮะ
แล้วก็วิ่งออกมารอดตายป้ารอดตายเพราะบ้านไฟไหม้ไปหมดแล้วครับ
ตำรวจก็เลยตามหาครูแดงผู้บงการ สอบถามมาสอบถามไป
ภายหลังมาทราบว่าป้ามีอาการป่วยจิต ไม่ได้ทานยามานานแล้ว
ก็เลยสอบถามต่อไปต่อเนื่องไปว่าเอาแล้วตกลงครูแดงเป็นใคร
ครูแดงไม่มีอยู่จริงญาติของป้าบอกว่าครูแดงคือใครยังไม่รู้เลย
แต่ป้าเนี่ยมีอาการป่วยจิตก็เลยสงสัยว่าครูแดงเนี่ยจะเป็นคนในจินตนาการของป้าเท่านั้นเอง
เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากอาการทางจิตที่ป้าไม่ได้รับประทานยาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงขั้นบอกว่ามีเสียงปริศนามายุให้เผาบ้านก็เลยจัดการเผาบ้านตัวเองซะเลย
คราวนี้จะอยู่ไหนกัน น่าเป็นห่วงนะฮะคนที่มีอาการป่วยที่บ้านอยู่แล้วปล่อยให้อยู่คนเดียวด้วย
ผู้ป่วยจิตเวทนี่ขาดยาไม่ได้เลยนะคะ